เฮ้ยถ้าอยากได้แล้วก็รีบมาชิงโชคกันสิ

บาวแดงเขาใจดีคุณชิสา
แหมรีบบอกขนาดนี้ผมก็ต้องจัดให้แล้ว

วันนี้ใครจะได้มอไซค์ไปติดตามกันเลยที่
สตูดิโอแจกโชค ร้านนี้มีผู้โชคดีรวยทองล้าน
ไหนไหนพิกัดนี้เหรอ ไปดูกันเลย
และนี่คือผู้โชคดีชาวโคราช
ที่ได้เป็นเศรษฐีทองล้าน

จนได้พลิกชีวิตได้ทองล้าน

ส่งมอบเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

เพื่อต่อยอดสร้างอาชีพและสร้าง
ให้กับทางร้านอีกด้วย

เพียงแค่เขียนบีบและส่ง
อยากโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
จงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงจงรักจงหลงพี่ด้วยเถิด

เขามีแต่เพียงนะ ถุยถุย โอ้โหอันนี้ถุยพอแล้ว คุณสวดอะไรของคุณมีสวดอะไรถุยอะไรของคุณด้วยเนี่ยคะ ก็สวดคาถาให้

เขารักเขาหลงเราสัก
บทนี้ได้รับรองน้องๆเนี่ย ตามมาเลย เอาเดี๋ยวบอกยังไม่อยากบอกคนอื่น อยากรู้ ลองดูตรวจเลย โอ้ยได้แล้วสิคาถา เอาให้น้อง เขายิ้มเลยนะ มีมีมี มี มีคัตตันบัตรไหมมาเขี่ยหู มามามาลองเลย พร้อมนะพร้อมนะ

อปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโยอปัตติกึดกึดกึด
ไหน ไหนไหนดูสิ ไหน ได้ไหม เริ่มไหม เริ่ม
อมยิ้มมุมปาก มีความพยายามเป็นไง

ปฏิกึดกึดกึด
ปฏิกึดกึด กึดอปฏิกึดกึด อีกที
โอ้โห เห็น คุณดูใช้ได้ผลน่ะ ทั้งสองสาว

ได้ผลก็คือเดี๋ยวพี่หน่อยเชิญยิ้มก็จะมาจะ

เออแต่ว่าน้องใบตองให้คาถาที่เห็นผลแบบนี้

ก็จะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ไปไง
โอเคคาถามีอยู่คาถาหนึ่ง
ซึ่งคาถานี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยท่องตามได้

แล้วเดี๋ยวไปลุ้นด้วยนะว่าวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับ

อมเทปสามตามรุนใจ
ท่องกาน
โอ้โห
ผู้โชคดีครั้งนี้จะมาจากไหน ภาคใต้ของ โอ้
วัดอะไรจะอยู่ภาคไหนมาลุ้นกันอีกไม่กี่นาทีนี้ค่ะ
ห้าสิบนะคะฝารอบนี้เยอะมากสูงมาก ได้หรือ ยังคะ ใครจะเป็น ผู้โชคดียังนะยัง โอ้ยโอ้ยยังยัง อุ้ย เอา เอา ได้ ยัง ได้แล้ว โอ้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
ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตาม
ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
ลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ อยากโชคดีก็อย่าลืมนะ
ส่งฝาบาวแดงและคันโซคูณสองมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ได้จนถึงแปดธันวาคมเลยค่ะ
ส่งมายาวเลยจ้าคุณผู้ชม